ของชาวล้านนากันบ้างเป็นพิธีกรรมโบราณเกี่ยวกับงานศพค่ะ
สามีภรรยาใครคนใดคนหนึ่งจากไปเขาต้องทำพิธีนี้ก่อนจะเผาค่ะ
เฮ้ย นั่นน่ะสิ ทำอะไรยังไง อ่าเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะ
ว่านี่เป็นพิธีกรรมโบราณที่พบได้ทางภาคเหนือล้านนาเรียกกันว่าผ่าจ้านผีหรือภาษาไทย
บอกว่าพิธีตัดสายผัวสายเมียค่ะ เป็นการตัดสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นกับคนตายให้แยกออกจากกัน
เพื่อไม่ให้คนตายเนี่ยห่วงหาอะไรคนที่ยังมีชีวิตอยู่จะได้ไม่ต้องมาวนเวียนใช่ไหม
ส่วนคนที่มีชีวิตอยู่ก็จะได้ตัดใจจากคนที่เสียชีวิตไปแล้วให้เขาได้ไปผุดไปเกิดให้ไปอยู่ในที่ชอบที่ชอบ
พิธีนี้ค่ะมรรคนายกหรือพระสงฆ์จะเรียกคู่สามีภรรยาที่ยังมีชีวิตอยู่มายืน
หรือนั่งแล้วก็นั่งหันหลังออกจากร่างของผู้ตายแล้วก็พนมมือแล้วถือด้ายสายสิญจน์ด้วยนะ
ซึ่งก็จะเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความสัมพันธ์เยื่อใยที่มีต่อกันของสามีหรือภรรยา
ครับนะคะจากนั้นพระสงฆ์ก็จะเป่ามนต์คาถาลงที่มีด
เสร็จแล้วก็จะตัดชับไป ให้ขาดเลยด้วยคมมีดเดียวนะคะ
ตัดขาดแล้วเดินกลับมาอย่างนี้เลยนะห้ามหันหลังกลับไปนะ
แต่บางพื้นที่อย่างที่นี่ค่ะจะต้องมีการอาบน้ำมนต์ก่อน
ถือว่าเป็นการชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไปแล้วก็เหมือนเปลี่ยนผ้านุ่งเปลี่ยนผ้าถุงด้วย
บางพื้นที่เราจะเห็นว่าตัดปุ๊บแล้วเดินเลยใช่ไหมคุณชนะ
แต่ที่นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่แตกต่างกันไปนะคะก็ถือว่าให้เดินออกจากความเยื่อใยที่มีต่อกัน
ความรักความผูกพันนะคะเพื่อให้ไม่ต้องมีการผูกพันเวียนไหว้ตายเกิดด้วยกันอีกนะ
ซึ่งชาวล้านนาเขาเชื่อว่าถ้าสามีภรรยาคู่ไหนที่ไม่ประกอบพิธีกรรมนี้นะคุณ
ฝ่ายที่มีชีวิตอยู่จะมีแต่ชีวิต เศร้าเศร้าหมองค่ะมัวแต่คิดถึงคนรักหรือบางทีอาจจะมีอันเป็นไปเลยก็ได้มันเศร้าไง

ผมยังอยู่คุณไม่ต้องไปร้องกันขนาดนั้น เรียกเฉย

อยากให้ดูข่าวนี้เอาไว้เป็นความรู้ของพวกเรานะคะยังไงขอบคุณด้วยสำหรับเจ้าของคลิปคือคุณประภาพรสุทยานะคะ

ค่ะทราบแล้ว